คุณผู้ชมคะนี่กำลังดูเลยว่าโอ้โหมันกลายมาเป็นประเด็นในโลกโซเชียล
แล้วเห็นข้อความที่อยู่ในรูปเป็นข้อความในป้ายแรงมากแม่
คุณผู้ชมดูนะอันนี้ที่ฉันอ่านตามในป้ายเลยนะ
เขียนว่าห้ามกระเทยยืนแบบนี้ค่ะ
เอ๊ะ เขาติดป้ายแบบนี้เอาไว้ตรงต้นมะพร้าว
นี่คือริมชายหาดพัทยาที่บังละมุงชลบุรีนะเนี่ยเนี่ยคนที่ถ่ายภาพก็ชี้ป้ายอยู่แบบนี้ค่ะ
อุ้ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไร เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า
ข้อความตรงนั้นนะคุณผู้ชมเมื่อกี้พอดูภาพชัดๆดูรูปชัดๆเนี่ยนะ
เหมือนกับแบบลบข้อความของจริงในป้ายออกแล้วเขียนคำว่าห้ามกระเทยยืนพิมพ์ใส่ไปปะ
อ๋อคือเพราะว่าถ้าดูป้ายเต็มป้ายแนวยาวเนี่ย
พอข้อความข้างล่างเนี่ยลงมาก็จะเป็นรูปผู้หญิงสามคนเหมือนโพสต์ท่าถ่ายรูป
แล้วก็เหมือนจะมีภาพนักร้องที่จับกีต้าอยู่ด้วย

ใช่ ก็เลยงงอยู่ว่าเอ๊ะอันนี้เป็นป้ายอะไรกันแน่
เป็นป้ายข้อความนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
หรือมันเป็นป้ายโปรโมทงานเทศกาลอะไรหรือเปล่า

คำตอบมาให้นี่คือภาพงานวิ่งค่ะ
แล้วถูกตัดต่อข้อความนี่นี่นี่ อันนี้ป้ายจริงคุณ แบบนี้

ระหว่างป้ายจริงเป็นแบบนี้กับป้ายที่มีการตัดต่อ
ใช่แล้วก็เขียนคำว่าห้ามกระเทยยืนที่คุณผู้ชมเห็นนี่เห็นไหม
ซ้ายมือของคุณผู้ชมค่ะที่ผู้ชายเสื้อฟ้าเขียวชี้อยู่
อันนั้นคือป้ายจริงเห็นป่ะมันไม่มีข้อความแบบนี้
ส่วนภาพขวามันคือการลบแล้วก็พิมพ์คำใหม่ใส่ลงไปแล้วเอาไป
คือวิธีการการลบคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเขาอะเอาข้อความมา
คือเอาข้อความมาตัดแต่งตรงป้ายจริงนะไม่ใช่นะ
มันทำง่ายคือเอาจริงคนใช้แอปตุ้งภาพ มันทำง่าย
ตุงภาพคือแต่งรูปใช่ไหมแล้วมันก็สามารถพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ได้ด้วย
ทำทำไมก่อนเอางี้ ก็นี่ไงคือคนก็วิ
วิจารณ์เพราะว่าบางคนเห็นปราดเดียว
แล้วก็แบบเฮ้ยนี่คือต้องเขียนป้ายขึ้นป้ายห้ามขนาดนี้เลยเหรอ
ทีนี้ค่ะทางสพเมืองพัทยามาตรวจสอบป้ายนี้แล้ว
ป้ายของจริงก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เต็มหน้าจอนั่นแหละ
คุณว่าไหมว่าไอ้เรื่องนี้มันน่าจะมาจากข่าวก่อนหน้า
ที่เราก็เพิ่งอ่านไปจำได้ไหมว่าเมื่อศุกร์ที่แล้ว
แล้ววิ่งไปไล่ต่อยชาวต่างชาติผู้ชายรัสเซีย
แล้วมีคนถ่ายคลิปเอามาโพสต์ลงสื่อโซเชียล
ตอนนั้นทางฝั่งผู้ก่อเหตุที่เป็นคนไทย
ก็บอกกับตำรวจนะว่าทะเลาะกับชาวต่างชาติรัสเซียเพราะว่าเมาด้วย
โมโหที่ฝั่งต่างชาติดูถูกสาดเบียร์ใส่เนี่ยมันก็กลายมาเป็นประเด็น
หรือว่าอันนี้มันคือจากข่าวต่อเนื่องจากข่าวนั้นคนก็เลยไปทำ
แล้วก็เอามาโพสต์เพราะฉะนั้นสรุปชี้แจงป้ายจริง
ไม่ได้มีข้อความว่าห้ามกระเทยยืนนะคะเป็นงานแข่งวิ่งนะคะ

ไม่แต่คนเอาไปทำเอาจริงนะมันก็จะไปสร้างความแตกแยกนะ
ฉะนั้นเราต้องแยกแยะเป็นเคสเป็นเหตุการณ์ไปนะคะ